คุณผู้ชมดอมน้ำแข็งผู้ชายคนนี้นะ เขาเสียพี่ชายไป ผู้ชาย อืม โอ้
พี่ชายเสียชีวิตพี่ชายเนี่ยคือเป็นกำลังหลักของครอบครัว
เปิดร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าปรากฏว่าในระยะเวลาหนึ่งปีนั้นนะ
เขาทนทุกข์ทรมานมาก จนมีแฟนสาวมาดูแลมาเยียวยาจิตใจนะครับ ครับ
มาทำให้เขาเนี่ยดีขึ้นและมีกำลังใจที่จะสู้ไปอีกครั้งหนึ่ง
วันครบรอบหนึ่งปีของการเสียชีวิตของพี่ชายเขาเขาเลยทำแบบนี้ครับ
แล้ววันนี้ก็ทำให้เราได้มาเจอกันในวันนี้ ผม โคตรอยากขอบคุณเขาเลย วันนี้สิ่งที่ผู้ชายคนหนึ่งทำได้ต่อผู้หญิงหนึ่งคนที่เขารักและเอ็นดูเราและเรารักเอ็นดูเขา
ผมกำลังจะทำคือการขอแต่งงาน โหพี่เบิร์ตนี่เอาจริงถ้าเกิด
วันนี้เป็นเริ่มมงคลหรือเปล่า
จัดแจงเลี้ยงแขกที่มางานครบรอบพี่ชายเสียครบหนึ่งปี
ผู้ชายคนนี้ขึ้นเวที นะครับบอกว่าเขากลับมามีชีวิตอยู่ได้แล้วกอดผู้หญิงที่ดีที่สุดคนนี้เออ ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้คือกำลังใจสำคัญเลย ผู้ชายใช่ไหม ใช่ นี่ขอแต่งงาน
งานวันนั้นนี่คือหลายอารมณ์มากเลยนะเพราะว่าครบรอบวันตายพี่เนี่ยมันก็มีความแบบยังคิดถึง
ก็หนึ่งปีเองใช่ไหม ใช่ เอามาดูเรื่องราวของเขาหน่อยพี่ขชนพี่ขชนคือเสื้อขาว
ขชนอมรสงวนสินหรือว่าคุณต่ออายุสามสิบสองปีเป็นเจ้าของบริษัทนะ
เป็นเจ้าของบริษัทขายอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือช่างนะครับในตะบนนครคลองนครเนื่องเขต
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับคุกเข่าขอนางสาวธนิธนิษฐาปัสสาหรือว่าคุณขวัญอายุสามสิบสี่ปี
แต่งงานโอ้โหเขาโหร้องกันดีใจเลยเรื่องราวซึ้งเกิดขึ้นวันเดียวกับ
วันเดียวกับที่ดอมสงสัยเมื่อกี้ ใช่ดอมเขาเลือกวันนี้แต่เขาเลือกอย่างมีความหมาย ครับ
เป็นวันทำบุญครบรอบหนึ่งปีการเสียชีวิตของพี่ชายของคุณขชนเขา
หลังจากจัดงานทำบุญเลี้ยงพระเพลเสร็จสับปั๊บเข้าสู่การจัดเลี้ยง
แขกที่มาร่วมงานนะครับก็นั่งนะฮะนั่งฟังดนตรีไปคุณคชนขึ้นเวทีขอบคุณแขกที่มาร่วมงาน
แล้วขอแต่งงานในวันทำบุญครบรอบการจากไปของพี่ชายนะครับเพราะอะไร
เพราะปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วหลังจากเขาสูญเสียพี่ชายจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ อืม
ครอบครัวโศกเศร้าเสียใจจมอยู่แต่กับความทุกข์ซึ่งพี่ชายเป็นกำลังหลักดูแลกิจการ
ดูแลบริษัทนี้ด้วยนะฮะเขาอ้างว้าง มองไม่เห็นแล้วซึ่งหนทาง
จนเกือบจะปิดบริษัทน่ะแต่แฟนคนนี้แหละผู้หญิง หอมแก้มไปเลย
มีสุนัขด้วย เนี่ยคนนี้แหละที่คบกันนะครับ และแล้วเลิกกันไปนะ
จริงเลิกกันไปก่อนอันนี้แล้วกลับมาหาพอรู้ว่าเนี่ยพี่เขาทุกข์เข้ามาปลอบใจ
จนเขารู้สึกดีขึ้นสามารถเข้ามาดูแลกิจการต่อไปได้นะครับ
เขาเลยอยากให้วันครบรอบการจากไปของพี่นี่แหละเป็นวันอันน่าจดจำ
จดจำแล้วประโยคนี้โอ้โห ผู้หญิงทุกคนอยากฟัง
เป็นวันเริ่มต้นขอผู้หญิงที่ดีที่สุดในชีวิตเขาแต่งงานครับ
เป็นยังไงล่ะนี่ฮะถ้าต้องย้อนกลับไปก็ต้องถามน้องสาวผม
วันที่พี่อาร์ตมาขอแต่งงานในสตูดิโอมันก็ไม่ค่อยมีกันนักนะ
ในประเทศหรือในโลกนี้ตอนวันนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้น เออก็แบบเออเขาเตรียมกับทีมงานหมดอะ เหรอ เหรอ

ดอมดูไว้ ดูไว้ดูไว้
มีอะไรมาปรึกษาได้นะ